มาดูกันต่อกับเรื่องนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็ร้อนนะคะ

ตลอดทั้งวันนี้นะคะก็โลกโซเชียลก็แชร์ข่าวนี้เยอะมากค่ะ
ได้ไปเปิดใจผ่านรายการรายการหนึ่งเป็นครั้งแรกค่ะ
ถึงสาเหตุที่ขอคัดค้านการปกครองร่วมกันกับคุณไม้
ว่าไม่อยากให้คุณภาพชีวิตของลูกลดลงค่ะ
เพราะในช่วงที่เกิดโควิดระบาดเนี่ยทำให้หนุ่มไม้
ซึ่งมีฐานรายรับหลักอยู่ที่จีน

มาขอเจรจาจะลดค่าใช้จ่ายต่างของลูกลง

จะชี้แจงให้ดูกันชัดๆเลยคุณผู้ชม อะ มา

เรียนในกรุงเทพหานครปีละแปดแสนบาท

จะให้เปลี่ยนไปเรียนที่ค่าเทอมปีละ หนึ่งแสน บาทแทนค่ะ
เธอจึงตัดสินใจพาลูกกลับไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ

ค่าเทอมเท่ากับโรงเรียนเดิมที่กรุงเทพ
โดยเธอบอกว่าเป็นคนรับผิดชอบค่าเทอมทั้งหมดเองค่ะ

ให้ย้ายไปอยู่ห้องเช่าขนาด ยี่สิบสอง ตารางเมตร
ค่าเช่าเดือนละสี่พันบาทนะคะ
ซาร่าบอกว่าโอ้โหยอมรับเลยทั้งน้ำตาว่า

หลังจากที่ไม้บอกให้ซาร่าย้ายออก

ที่ทำให้เธอคัดค้านการมีสิทธิ์ปกครองร่วมกัน
บอกว่าในบางเรื่องที่ต้องรีบตัดสินใจ
จะมัวมารอไหมเซ็นยินยอมมันอาจไม่ทันการค่ะ
ส่วนเรื่องที่ไม้บอกว่าไม่ได้เจอลูกมาเกือบครึ่งปีแล้ว

ยังใส่ชุดสไปเดอร์แมนค่ะมาหาลูกที่คอนโด
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐนะคะได้โทรศัพท์สอบถามไปยังทนายความเจมส์นะคะ
ซึ่งเป็นทนายส่วนตัวของคุณไม้พี่รัฐนะคะ
เผยว่าเรื่องของโรงเรียนใหม่ที่ไม้เสนอค่าเทอมอยู่ที่ประมาณ สามแสน บาทนะคะ
ไม่ใช่หนึ่งแสนละอันนี้ไม่ถูกนะไม่ตรงกัน
ใช่ส่วนเรื่องที่อยู่อาศัยใหม่เนี่ยค่ะคุณไม้ได้เสนอคอนโดที่อยู่ใกล้โรงเรียนใหม่
ซึ่งมีหลายราคาให้เลือกค่ะ
ส่วนเรื่องที่หลายคนสงสัยมานานนะคะว่า
ตกลงเนี่ยเธอท้องลูกคนที่สองอย่างที่เป็นข่าวลือหรือไม่นะคะ
อันนี้ซาร่าบอกว่าไม่ขอพูดค่ะ
เพราะเมื่อไหร่จะบอกให้หมดนะคะเพราะไม่คิดจะปิดบังอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งเย็นวันนี้นะคะประมาณห้าโมงเย็นค่ะ
คุณไม้พี่รัฐก็จะเปิดใจกับสื่อมวลชนอีกครั้งเช่นเดียวกันค่ะ
ก็ต้องมารอฟังเหตุผลนะคะเพราะว่าข้อมูลทางไม้ตอนแรกที่โชว์สลิปในไอจี
กับข้อมูลล่าสุดที่ซาร่าไปออกรายการเมื่อตอนบ่าย

ไม่ตรงกันนะคะแล้วไม้จะตอบกลับยังไง

สำหรับประเด็นนี้ก็หลายคนให้ความสนใจกันมาก